ต้องบอกเลยว่าความรักไปไม่รอดอีกคู่นึงแล้วนะคะ
สำหรับคู่รักจากวิกหมอชิด

คือเขาบอกว่าไม่อยากเปิดปากตั้งแต่แรก

จะมาบอกว่าเขาเลิกกันจะเป็นไปได้ยังไง
ก็คือสาวเกี่ยวก้อยขวัญกวิน
อันนี้เพิ่งมีประเด็นกับน้องปุ๊กลุ๊กไปเมื่อวันก่อน
ว่าว่าชีตีกันในกองถ่าย

สำหรับหนุ่มเขตธารเขตนั่นเองนะครับ

แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องหยุดชะงักลงแล้ว

รับว่ายุติความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวร่วมช่องจริง
เหตุผลคือแบบเหตุผลแบบขี้เกียจฟังมากเลยคำนี้

แล้วก็ทะเลาะกันจากความไม่เข้าใจกันด้วย
พร้อมกับยืนยันนะคะเรื่องมือที่สาม สี่ ห้า หกไม่มี
ไม่มีสาวคนใหม่นะคะแล้วตอนนี้เขาเองก็ยังโสด
ส่วนเรื่องธุรกิจที่ทั้งธารเขตแล้วก็เกี่ยวก้อยทำร่วมกัน
ไม่มีอะไรไม่มีผลกระทบใดทั้งสิ้น
ทั้งคู่ตกลงกันได้ดีแยกแยะกันได้
ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวค่ะ

กับน้องอะครับ จะบอกว่าคุยน้อยลงครับ
เรายังไม่บอกว่าเราคบกันหรืออะไรจะบอกเลิกก็ไม่ได้

แต่ยังมีธุรกิจที่ต้องทำด้วยกันอยู่ครับ
ก็ยังคุยกันแบบเพื่อนเหมือนเดิม
ทะเลาะกันด้วยมีเรื่องที่ให้ทะเลาะกันหลายเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะตัวผมเองด้วยครับ

หรือบางทีอาจเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยอะไรอย่างนี้

ก็ได้คุยกันคร่าวนะฮะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ก็พยายามปรับความเข้าใจให้ให้

ที่ดีที่สุดที่เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันเลย

เราแยกแยะแน่นอนครับระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องธุรกิจ
นี่ เป็น คนรุ่น ใหม่ ใจต้องนิ่งนะ คุณ แล้วในเรื่องของ ใช่ อืม

และในเรื่องของอาการไหลหลุดของเขา
เนี่ยที่ไปแอดเวนเจอร์มาเขาบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วเนาะ
หลายคนที่เป็นห่วงอยู่ก็คลายใจกันได้เลย
อย่างนี้เชอรี่ก็สบายใจได้เลยใช่ไหม สบายใจแล้วล่ะ